ในช่วง สองถึงสาม วันที่ผ่านมาเชื่อว่าคุณผู้ชมหลายๆท่านน่าจะได้ข้อความผ่านทางโลกโซเชียล
ไม่ว่าจะเป็นทางไลน์ทางเฟซบุ๊กเตือนในเรื่องของเหตุการณ์คาร์บอมที่อาจจะเกิดขึ้น
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑลนะคะ
ซึ่งเรื่องนี้รองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติออกมายอมรับว่ามีการแจ้งเตือนจริง
สำหรับเหตุคาร์บอมดังกล่าวนะคะเขาก็เตือนในพื้นที่สำคัญสำคัญพื้นที่ท่องเที่ยว
ในกรุงเทพหานครและปริมณฑลตอนนี้ก็เลยต้องกำชับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
โดยเฉพาะหน่วยงานด้านความมั่นคงเฝ้าระวังและปฏิบัติตามแผนป้องกันค่ะ
พลตำรวจเอกศีวรารังสีพรามนกุลรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติยอมรับว่ามีการแจ้งเตือน
เกี่ยวกับกลุ่มไม่หวังดีที่จะลักลอบเข้ามาก่อเหตุวางระเบิดรถยนต์หรือคาร์บอม
ในพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล สาม จุด ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้าถึงสามสิบ ตุลาคม
เป้าหมายหรือพื้นที่เสี่ยงก็คือห้างสรรพสินค้าและแหล่งท่องเที่ยวค่ะ
ซึ่งเบื้องต้นได้มีการสั่งกำชับให้ทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
กำหนดมาตรการป้องกันเหตุก่อการร้ายและวินาศกรรมพร้อมสำรวจพื้นที่เป้าหมายหรือจุดเสี่ยง
จัดทำแผนเผชิญเหตุทั้งก่อนเกิดเหตุระหว่างเกิดเหตุและหลังเกิดเหตุนะคะ
ขณะเดียวกันได้เน้นสืบสวนหาข่าวเชิงลึกเพื่อติดตามความเคลื่อนไหวของกลุ่มบุคคลเป้าหมาย
โดยมีการบูรณาการด้านการข่าวกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทางภาครัฐและเอกชน
นอกจากนี้ค่ะต้องประสานกับทางห้างสรรพสินค้าแหล่งท่องเที่ยวสำคัญสำคัญ
ตรวจสอบรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ผ่านเข้าออกหรือว่าจอดค้างคืน
รวมทั้งตรวจสอบกล้องวงจรปิดให้พร้อมใช้งาน และสำรวจข้อมูลรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่ถูกโจรกรรมหรือถูกประทุษร้ายย้อนหลังไป
ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ต่อเนื่องมาถึงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในพื้นที่ภาคเจ็ด และจังหวัดชายแดนใต้
เพื่อเป็นข้อมูลนะคะในการเฝ้าระวัง
พลตำรวจเอกศีวราบอกว่าการแจ้งเตือนเรื่องก่อการร้ายนั้นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วค่ะ
ทั่วโลกเขาก็จะแจ้งเตือนกันในลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะในช่วงเดือนตุลาคม
มักจะมีเหตุการณ์ความไม่สงบในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้
เนื่องจากเป็นวันสำคัญของเหตุการณ์และเป็นวันครบรอบสถาปนาของกลุ่มต่างๆในพื้นที่ด้วย
ดังนั้นตอนนี้ก็อย่าตื่นตระหนกเพราะว่าหลายคนได้รับข้อความทางโซเชียลแล้วก็อาจจะตกใจ
ใช่ก็เขาบอกเป็นการแจ้งเตือนปกติทั่วโลกเขาเวลามีการการข่าวแจ้งเตือนในลักษณะแบบอืม
เนี่ยเขาก็ต้องมีการประกาศเตือนประชาชนในพื้นที่อยู่แล้วนะคะ ใช่ค่ะ